เข้าไปในวัดแล้วก็ไปเด็ดไปดึงแบงค์ร้อยจากต้นกระถิ่นค่ะ
เลือกแล้วใช่เลือกว่าเอาแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบไม่ยุ่งเนี่ยนะคะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวไปดูนะ
ตอนที่เขาก่อเหตุเนี่ยจับภาพได้ชัดเจนเลยค่ะ
ผู้หญิงเสื้อสีชมพูขาสั้นคนนี้เห็นไหมคะเข้าไปที่ต้นกระถิ่นสามัคคี
มุ่งหมายเดินมาที่ต้นกระถิ่นนี้เลย

เด็ดแบงค์ร้อยหยิบแบงค์ร้อยดึงแบงค์ร้อยออกไปค่ะ
ซึ่งพุ่มกระถิ่นนี้ก็ตั้งอยู่หน้าพระประธานนี่แหละ

แล้วคุณเห็นไหมท่าทีเขาไม่ได้เร่งรีบนะคะค่อยๆเดินเข้าไปหยิบค่อยๆเดินเข้าไปดึงแล้วก็เดินออกมาค่ะเหตุการณ์นี้อยู่ในอุโบ
หลวงพ่อเพชรที่วัดเกาะแก้วเกษดารามที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณเก้าโมงเช้าของเมื่อวาน
ท่านเจ้าอาวาสท่านพระครูประหลัดทวีศักดิ์สนติกายโยเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้นะอาตมาเห็น
เห็นว่าเขาเข้ามาในวัดสักประมาณอาทิตย์กว่าแล้วแหละ
ดูเหมือนคนสติไม่ดีเพราะว่าบางทีเนี่ย
ก็พูดจาอะไรไม่รู้อยู่คนเดียวทีนี้พอมีคนเห็นแบบนี้
ก็เลยไม่ได้มีใครสนใจผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ส่วนพุ่มกระถิ่นสามัคคีเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาเอาแบงค์ร้อย
ไปประมาณสิบกว่าใบก็เป็นเงินเป็นพันเหมือนกันนะ
แล้ววัดเนี่ยเตรียมจะทอดกระถิ่นช่วงเดือนตุลาคมนี้
แต่ก็เข้าใจแหละถึงความลำบากไม่ควรที่จะมาขโมยเงินของวัดแบบนี้ไหม
ถ้าเกิดว่าไม่มีกินจริงน่ะมาบอกอัตมาดีมาขออัตมาดี
เพราะว่าที่วัดเนี่ยนะมีการทำอาหารแจกให้กับคนที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้วนะคะ โยมที่ที่ที่มา ทำเหมือนคนสติไม่ค่อยดี มาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
นี่สัมภาษณ์ท่านเจ้าอาวาสอยู่ตรงพุ่มกระถิ่นเลย
ท่านเจ้าอาวาสก็ชี้ให้ดูนะโยมเห็นไหมโยมนักข่าวดูสิ
มีแต่แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบที่เหลืออยู่เพราะว่าคนที่ขโมยน่ะเลือกเอาแต่แบงค์ร้อยไป
ทีนี้ค่ะทางวัดเองก็แจ้งความกับตำรวจสพนครหลวงแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบเขาก็ลงพื้นที่ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เสร็จแล้วเนี่ยเขาตามไปเลยนะตามไปจับกลุ่มถึงที่บ้านเลยค่ะ
ไปเจอตัวนางสาวพัชรีอายุสี่สิบเอ็ดปีอยู่ที่บ้านที่ตำบลคลองสแก่อำเภอนครหลวง
ตอนนั้นเนี่ยตัวนางสาวพัชรีกำลังนอนพักผ่อนอยู่
แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาไปจับกลุ่มตัวก็เชิญมามาสอบสวนเนี่ยนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเธอก็บอกว่า
ได้เข้าไปขโมยเงินกระถิ่นที่วัดจริง
จำไม่ได้แล้วว่าว่าเอาตังค์ไปที่ไหนเงินที่ได้มาทิ้งไปบ้าง
ไม่ได้เอาไปใช้อะไรหรอกนี่บอกกับตำรวจแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วพูดจาก็วกไปวนมาพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
จังหวะนะกำลังถามอยู่ดีเธอก็นิ่งเงียบ
แล้วก็ร้องไห้บอกว่าจำอะไรไม่ได้จำอะไรไม่ได้
เนี่ยค่ะซึ่งจากการตรวจสอบประวัติเนี่ยนะคะ
เธอเคยถูกส่งตัวไปบำบัดที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเมื่อหกปีก่อน
และทางครอบครัวก็มีใบเข้ารับการรักษาเกี่ยวกับโรคจิตเวทจริง
หลังจากนั้นคืออาการมันก็ดีขึ้น
แล้วช่วงนี้เหมือนกับอาการจะกลับมากำเริบอีกนะคะ
ทางด้านวัยยาวัจกรของวัดเนี่ยนายกฤตพจน์คงบุตรก็บอกว่า
เจ้าหน้าที่ชุดสืบติดต่อมาแล้วบอกว่าตอนนี้
จับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุได้แล้วเป็นผู้หญิง

เคยเป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลศรีธัญญามีประวัติเมื่อหกปีก่อน
ทีนี้พอวัยยาวัชกรไปรายงานท่านเจ้าอาวาส
พอท่านทราบเนี่ยพระครูท่านก็เมตตา
ก็ให้อภัยกับผู้ก่อเหตุไม่ได้จะเอาความอะไร
แต่พระท่านก็ฝากไปถึงญาติโยมของผู้ก่อเหตุด้วยนะ
ควรจะดูแลให้ดีกว่านี้ไม่ปล่อยให้มาก่อเหตุ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นคนป่วยเนี่ย
แน่นอนเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องประสานญาติ
เพื่อส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศรีธัญญาต่อไป